ไทยอายุ ห้าสิบ ปีนะครับ จากจังหวัดสมุทรสาคร
ซึ่งเดินทางมาสุราษฎร์ธานีวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา
ซึ่งผมเองก็ไม่เข้าใจว่า เขามาสุราษฎร์ธานีทำไม
ที่สถานการณ์ ยังไม่คลี่คลาย เขามาทำไม เขาเป็นคนที่ ไม่รับผิดชอบต่อสังคม
เห็นแก่ตัว มาจากพื้นที่เสี่ยงแทนที่จะเข้ากักกันตัว สิบสี่ วัน
ตามมาตรการของจังหวัดสุราษฎร์ธานี กลับออกมาไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ
ส่งผลให้คนในบ้านติดเชื้ออีกหกราย รอผลการตรวจอีกสี่ราย
และที่อาจจะแพร่ออกไปโดยที่ไม่รู้ตัวอีกเป็นจำนวนเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ
คุณเป็นคนที่ เป็นคนที่เข้ามาทำลายความสุขของคนสุราษฎร์ธานี
คุณเป็นคนที่เข้ามาทำลายความหวังของคนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
จังหวัดสุราษฎร์ธานีกำลังจะดีขึ้น จากสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า คนแรก
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ที่ผ่านมา สิบสอง วันแล้ว
เราไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมด้วยมาตรการที่คัดกรองที่เข้มข้น
แต่อีกอีกสิบสองวันต่อมา ผมต้องมานั่งแถลงข่าวให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบ

ดังนั้นเนี่ยต้องขอความร่วมมือ ให้พี่น้องสื่อมวลชน ได้กรุณาเสนอข่าวข้อมูลข้อเท็จจริง
ขอให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ช่วยกันนะครับ
ช่วยกันร่วมมือกับจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ปฏิบัติตามมาตรการต่างๆ
ที่จังหวัดได้นำเสนอต่อสื่อต่างๆไปนะ
ครับ แล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีเองได้มีมาตรการ
ได้มีคำสั่งจังหวัดเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมา
ให้พี่น้องประชาชนที่มาจากจังหวัดเสี่ยงนะครับ
จังหวัดนะครับได้ กักตัว อยู่ในบ้านพัก สิบสี่ วัน
นะครับ ห้ามออกไปตามสถานที่ต่างๆ
เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ปลอดภัย

และหากท่านเป็นผู้ที่มีเชื้อโควิด สิบเก้า ก็จะได้ไม่ไปเผยแพร่ ให้กับพี่น้องประชาชนคนอื่นอีกนะครับ